งมงายและปัญญาอ่อนนะครับ มันต้องการเอาเงินจากพวกเรานี่แหละไปให้กับพวกพ่อพวกแม่มันนะฮะ
ถ้ามันเป็นลูกเทพจริงอะ พ่อแม่เทพชื่ออะไรครับแล้วโรงพยาบาลไหนทำคลอด
เทพมีน้ำอสุจินะฮะถึงทำให้คนถึงให้มีลูกเทพได้